พูดถึงลีลาการเด้งเด้งเด้งแบบเมื่อกี้แล้วนะคะ
คือบันเทิงไทยรัฐเนี่ยนะเรานำเสนอสาวลำซิ่งสาวหมอลำไปหลายคนแล้ว
พ่อแม่พี่น้องนี่เขียนจดหมายมาบอกเรา

ขวัญส่งไลน์ก็ได้สมัยนี้เออ
ส่งไลน์มาบอกเรา ไหนจ้าไหนพ่อหนุ่มหมอลำหนุ่มหมอลำน่ะมีบ้างไหม

วันนี้คุณผู้ชมค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายจ๋าที่ฉันขอแนะนำนี่เลย
เออนุชาเด้าฟ้าปี เชิญชมค่ะ เชิญเถิดมวลมิตรใกล้ไกลใจมา
แวะเยี่ยม เติมความสุขให้
สานของทวงอยู่เทิงบน แนมฝนห้ำย่อยแดดอ้อยยามมันแล ขอชื่อเขาอีกสักทีขวัญชื่ออะไรนะ
เออนุชาเด้าฟ้าปี

ถ้าไม่ติดว่าเราต้องสำรวม

เออนุชาเด้าปาปี้คุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าลีลาเนี่ยพลิ้วไหวเหลือเกินนะคะ
สมกับฉายาเด้าฟ้าปิ้นอีหลีพ่อแม่พี่น้อง
รับหนึ่งเด้าฟ้าปี้เนี่ยหมายถึงสนุกสนานจนฟ้าดินเนี่ยมันถล่มทลายลงมาเลย
ปิ้นภาษาอีสานมันปิ้นมันพลิกเลย
คือแบบเด้งจนมันพลิกเลย
แต่แจ๊กกะลีนจ๋า มันสนุกมากจริงๆมันม่วน
โอเคจ้ะเออนุชาหมอลำซิ่งชื่อดังคนนี้เขาแจ้งเกิดมาจากนี่เลย
หมอลำรถซาเล้งค่ะ

ไม่ใช่อะไรไอเดียเนี่ยคือเขาก็เห็นนะนะ
มาจากรถแห่ของศิลปินดังแต่แต่แต่ตังค์ไม่พอทำยังไงอะพี่

แห่เข้ามาหกล้อนี่เราขอเล็กละกันรถซาเล้งมาแค่สี่ล้อ
พอประมาณนี้พอเออนะคะก็เอารถซาเล้งนี่แหละค่ะมาประยุกต์ใช้แทนรถแห่นะ
ปรากฏคุณผู้ชมค่ะกระแสดีดังเปรี้ยงป้างคนดูเป็นล้านคุณผู้ชม
ทุกวันนี้ค่ะนอกจากเปิดวงนะทำไลฟ์กลุ่มปิดของตัวเองนะคะ
ยังไปร่วมแจมกับเวทีหมอลำชื่อดังด้วยเลยนะทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ศิลปินภูไทยระเบียบวัฒนศิลป์ค่ะแม่ยกพ่อยกนะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ
ส่งกำลังใจเป็นมาลัยออนไลน์นี่พี่แจ๊คโอ้โห
เอวเขาพังหรือเปล่านะ คืนนึงนี่นับนับดูไปยะหลายหมื่นนะ
ส่งมาจากออสเตรเลียเลยเหรอนะ ใช่หลายหมื่นมาจากต่างประเทศด้วย
นี่ออสเตรเลียนี่มาเลยนะเออนะนี่หลายหลากหลายเลยนะคะก็มาสนับสนุนน้องกันนะ
จนตอนนี้มีเงินซื้อรถซาเล้งคันใหม่แล้วนะ เออนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยจ้า อ๋อเหรอ
ดีใจครับที่คนมาชื่นชอบผลงานของเราครับ แล้วก็ดีใจที่ ทุกคนชอบหมอลำครับผมสู้มาเรื่อยๆครับ
ทำทุกวิถีทางทำทุกแนวครับลองผิดลองถูกมาเรื่อยครับ
วงเออนุชาใครหล่อสุดคะวงเจ้าน่ะ

อยู่ลงมาข้างล่างก็เหมือนผ้าผ้าใบครับ

แต่ก็เกิดจากใจใช่ไหมสา
จึงฝากเพลงตามเสียงลมมา

ด้วยนะครับแฟน นี่คือการสัมภาษณ์หรือการจีบกัน
งมาก ก็ไม่รู้ว่าดิฉันอาจจะต้องไปเป็นอยู่คณะ

แต่คืออยากให้เก็บเอกลักษณ์นี้ไว้นะคะคุณเออนุชาต่อให้ดังกว่านี้
ยังไม่ต้องไปซื้อรถแห่หรอกขับมันไปนี่แหละซาเล้งนี่แหละ

ไม่ธรรมดาเป็นล้านล้านและที่สำคัญเอกลักษณ์เขา

เออนะคะแหมเอวดีจริงคุณผู้ชม

จะชวนไปหมดทุกคนแล้วมันสนุกจริงคุณผู้ชม